หลังจากเกิดเหตุนะคะบวกไปอีกประมาณสัปดาห์หนึ่งอะ
คร่าวหกเจ็ดวันนะกว่าจะได้ปืน
ซึ่งปืนตอนนี้เป็นจุดสามแปดเท่าที่รู้ไม่รู้ของใคร

กล้องวงจรปิดจริงตรงที่เกิดเหตุมี
มีหลายตัวด้วยแต่ตรงที่เกิดเหตุมีอยู่ตัวหนึ่งแน่
แล้วก็ใกล้กันที่มันเหมือนกับแบบมันจะเชื่อมกันได้มันก็มีอีกถูกไหมคะ

เราก็ไม่แน่ใจว่า ตรงนั้นกล้องเขาเขาเขาติดไว้สองที่ที่ที่ว่าที่จอดรถ กับที่ตรงที่เกิดเหตุเลย อืม อืม
แล้วที่ญาติคาใจก็คือถ้าเป็นเด็ก โกรธทะเลาะวิวาท
เด็กไม่สามารถจะเตรียมการได้ถึงขั้นนั้นทั้งกล้องวงจรปิดทั้งล็อกแอปพลิเคชันอะไรต่างๆของพี่ชายนี่คือ
ทุกอย่างที่ที่มันเป็นเวลาในแค่แป๊บเดียวที่พี่ชายเดินทางไปมันก็ไม่ไม่เหมาะ
ด้วยลักษณะการยิงบาดแผล วิถีกระสุนที่ที่เราไปศึกษาถามมา
มีกล้องตัวที่ฉายมาแล้วเห็นแน่และมีกล้องตัวที่ใกล้เคียงกัน

กล้องวงจรปิดตัวที่เกิดเหตุ ตกลงอยู่ที่ตำรวจหรือว่ากล้อง
เป็นยังไงคะ ไม่มีไม่มีเมม ไปไปขอ ค่ะไม่มีเมม ไม่มีไม่มีไม่มีหน่วยความจำ
ใช่ใช่ ไม่มีไอ้ตัวเมโมรี่ใช่ไหมใช่ทำไมคะไม่รู้ไปอยู่ไหน
เดี๋ยวยังไงนะคือ ตำรวจบอกเรามาแบบนั้นว่าไม่มีเมมเมอรี่
เหมือนทำแบบติดไว้แค่กล้องหลอกไว้อย่างเงี้เหรอเหมือนจะถอดถอด
ถูกถอดไปแล้ว ตำรวจบอกหรือเราคิดเอง เราเราคิดเอง
แต่ตำรวจไม่ได้บอกแต่แต่ที่ตำรวจไปเขาว่าไอ้กล้องยังร้อนอยู่นะ
อืมมันยังร้อนอยู่แต่ไม่มีอันนี้คือตัวที่ตรงที่เกิดเหตุนะคะ
พี่ธเนธแล้วตัวอื่นอื่นที่ใกล้เคียงกันล่ะคะ ก็ไม่มี ก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ
คือไม่มีทั้งทั้งบ้านไม่มี หมายถึงว่าคือมีกล้องแต่ไม่มีหน่วยความจำอะนะ
ไม่มีตัวที่เป็นตัวจำอะนะค่ะ ไม่ยากครับเรื่องนี้ อะไรอะ
ก็ให้ร้อยเวรในพื้นที่ไปสอบคนขายกล้องก็รู้ว่าตอนที่ซื้อมามันมีเมมไม่มีเมม
เดี๋ยวนะคุณดิฉันเคยได้ยินมานะไอ้ที่ประเภทติดกล้องแล้วไม่มีไม่มีของข้างในให้ใช้
แต่ติดกล้องเรียนเข้าใจแต่นี่มันบ้านคนนะมันจะติดหลอกไว้มันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า
ใช่ไหมเพราะมันมันของบ้านคนอะคือเขาซื้อมาเขาคงไม่ได้ซื้อมาติดหลอกตัวเองมั้ง
ครับ หรือยังไงหรือที่ฉัน หรือที่ฉันคิดแคบไป แต่ความหมายคือตำรวจบอกว่าตำรวจไปดูแล้ว
ข้างในไม่มีเมมโมรี่กล้องก็คือไม่ได้มีตัวที่บันทึกเอาไว้ใช่ไหมคะ ใช่
ซึ่งไม่ได้หมายความว่ามีแล้วโดนลบนะไม่มีตัวที่บันทึกภาพไว้ ใช่ค่ะ
ตอนที่ตำรวจไปเอาซึ่งเรารู้ไหมว่าตำรวจไปเอาหลังจากเกิดเหตุกี่วันคะ
ไม่ก็คืนนั้นตำรวจไปตรวจสอบแล้วอ่าคืนนั้นคืนนั้นอ่า
แล้วพี่ธเนธรู้ได้ยังไงว่าตอนไปกล้องยังร้อนอยู่เลย ตำรวจได้พูดก่อนคืนนั้นแหละ อ่า อ๋อเหรอ อะ
อันนี้เรื่องกล้องเมื่อสักครู่นี้ที่บอกคุณชวพรพูดก็คือเรื่องของเวลาค่ะ
คือตามข่าวนะคะเวลาเกิดเหตุมันสองทุ่มครึ่ง
แต่จริงแล้วมันก็มีอีกชุดหนึ่งที่บอกว่าเปล่าสองทุ่มครึ่งไม่ใช่ตอนเกิดเหตุ
สองทุ่มครึ่งคือ กำลังเดินทางไป จากบ้านตัวเอง
ห่างไปสิบกิโลไปบ้านภรรยาใช่ไหมคะ เวลาออกจากบ้าน ใช่ค่ะ
จากบ้านคุณโอภาษผู้ตายนะคะไปถึงบ้านภรรยาเนี่ยประมาณสักกี่นาทีพี่
สิบนาทีน่าจะได้สิบนาทีค่ะอ่าสมมุติว่าสมมุติว่าเป๊ะ
ก็ต้องเป็นสองทุ่มสี่สิบคือไปถึงใช่ค่ะแล้วมันไปพ่วงกันกับว่า
เวลาที่ลงว่าเป็นเวลาการตายเนี่ยมัน สองทุ่มห้าสิบห้าซึ่งก็มัน
เวลามันน้อยไปกับการที่ตำรวจมาบอกเราว่าภรรยาให้การว่าไปทะเลาะมั่ง
ไปตบไปทะเลาะไปตบตีไปเอาของซึ่งไปเอาของจากบ้านอีกที่นึง
มาไว้ อีกที่นึงมันต้องใช้เวลามากกว่าภายในสิบห้านาทีที่จะมาแจ้งตาย
สมมุติไปถึงสองทุ่มสี่สิบจริงนะคะออกเดินทางสองทุ่มสามสิบ
ไปถึงสองทุ่มสี่สิบแล้วถ้าเป็นการลงเวลาการตายอยู่ที่สองทุ่มห้าสิบห้าเนี่ย
แปลว่าโทษนะคะคือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหรือว่าไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลคะ
ในที่เกิดเหตุค่ะ สิบห้านาทีนี่มันต้องตั้งแต่ต้นคือไปเหยียบบ้านภรรยา
แล้วสมมุติว่ามีเรื่องกันจริงแล้วมีคนทำเขาจริงแล้วเจ้าพนักงานต้องมารับอย่างนี้ใช่ไหม
เวลาเขาแจ้งเวลาตายเนี่ยเขาต้องไปที่โรงพยาบาลไหม
นายรณรงค์หรือว่าตำรวจมาดูพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็บันทึกเลยคะ
ก็ตามที่ทางญาติให้ข้อมูลนะครับว่าประมาณไหน
เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่คุณชวพรคาใจ ใช่ค่ะ
เวลามันไม่น่าจะรวบรัดแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

เพราะว่าบางทีอาจจะตกใจก็อาจจะให้ตัวเลขผิดก็เป็นไปได้
ช่วงในสภาวะแบบนั้นคือมันเกิดขึ้นได้หลายอย่าง
ยกประโยชน์ให้ก่อน คือคือหน้าที่เราคุยกันนะคะซึ่งไม่มีผลอะไรต่อคดี
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่พูดถึงแอปพลิเคชัน
เรื่องโดนลบเนี่ยคือมันก็มีข้อมูลว่าโทรศัพท์ผู้ตายถูกเอาไป
คือหมายถึงว่าเจ้าพนักงานนั่นแหละตำรวจนั่นแหละที่เอาไปใช่ไหม
ภรรยาเป็นผู้ลบค่ะ มีคนเห็นภรรยาเป็นคนนั่งลบ
เอ๊ะเดี๋ยวตกตกลงว่าโทรศัพท์เนี่ย
หลังจากที่ผู้ตายเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะโทรศัพท์อยู่กับใคร ภรรยาค่ะ
แล้วภรรยาให้ตำรวจไหมยังไม่ให้นะตอนนั้นเพราะตอนนั้นมาส่ง
พี่ชายที่โรงพยาบาล ตอนที่ถึงมือตำรวจเนี่ย
เท่ากับว่าหลายหลายอย่างมันถูกลบแล้วอย่างเงี้เหรอคะ ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวกับตำรวจอีกนะหมายถึงว่าความสงสัยความสงสัยก็ก็ไม่ได้สงสัยว่า ไม่เกี่ยวกับตำรวจ